ดีสารวัตรสิวกำนันนกตกลงตกลงอะไรอะ
ตกลงตำรวจในงานเลี้ยงของกำนันนกนั้นถูกดำเนินคดีสิบสี่นายนะ
ในความผิดฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่บางส่วนก็โดนให้การเท็จครับ

พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ไปที่กองประชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดครับติดตามความคืบหน้า
คดียิงสารวัตรสิวท่านเปิดเผยบอกว่าการรวบรวมหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ผลสอบพยานในที่เกิดเหตุครบถ้วนแล้วนะครับ
จนทราบว่ามีตำรวจในงานเลี้ยงนายใด ที่ละเลย นะครับ
ละเลยการปฏิบัติหน้าที่ทั้งที่เผชิญเผชิญเหตุซึ่งหน้านะครับ
นี่แหละตลอดจนให้การขัดแย้งนะครับขัดแย้งกับความเป็นจริง
โดยไม่ละอายใจต่อเกียรติยศเกียรติภูมิของตำรวจ
ผมไม่ได้พูดบิ๊กโจ๊กพูดซึ่งพฤติการดังกล่าวนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับเข้าข่ายฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
หรือตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เราคุ้นหูนะครับ
และอาจจะมีบางส่วนเข้าข่ายให้การเท็จตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ
มีตำรวจที่เข้าข่ายสิบสี่นาย ได้แก่ หนึ่ง พันตำรวจเอกพานุทัศน์เหลืองสัจกุล
ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูทรนครปฐม
สองพันตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษรผู้กำกับการสนพญาไท
สิบตำรวจพิสิทธิ์ชิวปรีชาผู้บังคับหมู่กองกำกับการสองตำรวจทางหลวง
ร้อยตำรวจเอกนุชิตบรรณชัยรองสารวัตรกองกำกับการห้า
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
สิบตำรวจอภิรักษ์โรธพวงผู้บังคับหมู่กองกำกับการห้า
กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
สิบตำรวจโทสุทธิการสุทธิการแซ่ล้อผู้บังคับหมู่งานควบคุมฝูงชนตำรวจภูธรนครปฐมเจ็ด
สิบตำรวจตรีธนทัศน์ท่าน้ำตื้นผู้บังคับหมู่งานควบคุมฝูงชนตำรวจภูธรนครปฐม
ร้อยตำรวจเอกประสมมาตรแสงสุขมีรองสารวัตรจราจรสภ.กำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ดาบตำรวจถนอมศักดิ์มีศรีผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภสามควายเผือกจังหวัดนครปฐม
ตำรวจตรีสันเสริญศรีอุบลผู้บังคับหมู่
งานควบคุมฝูงชนตำรวจภูทรนครปฐม
ผู้บังคับหมู่งานสืบสวนกองบังคับการสืบสวน
ร้อยตำรวจโทมนัสจันมีทรัพย์รองสารวัตรจราจรสภนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมสิบสี่ร้อยตำรวจเอกสิริชัย
สำหรับที่ไปร่วมงานแต่ไม่ถูกดำเนินคดีมีเจ็ดนายใครบ้างอะ
รองผู้กำกับการสองตำรวจทางหลวง
ซึ่งท่านได้รับบาดเจ็บแล้วก็เป็นผู้เสียหายในคดีนะครับ
ซึ่งการดำเนินคดีเนี่ยคุณผู้ชมกองปราบปรามเป็นหน่วยงานรับผิดชอบโดยตรง
ท่านรองผู้ประคับการกองปราบระบุว่า
การแจ้งข้อหาว่ากันไปตามพยาหลักฐานเช่น
หลายครั้งครับ ก็ต้องดูว่าคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีข้อมูลยืนยันเช่นนั้นหรือไม่นะครับ

กล้องวงจรปิดด้วยเช่นกันนะครับว่าเขาให้การไปแล้วรับฟังได้หรือไม่นะครับอันนี้ต้องดู ปิดเห็นพบกับพยานไทยไหมครับว่าสั่งดิ้นครับ อ๋อไอ้ตรงนั้นเนี่ย มันเป็นรายละเอียดในสำนวนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตรวจไว้นิดนึง คุณผู้ชมครับขณะเดียวกัน

พันธุ์ตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงศ์ภูมิกับเบิ้มอะ

จะถูกแจ้งข้อหาในคดีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งท่านรองผู้การกองปราบ

ก่อนหน้านี้ภูมิกับเบิ้มเข้าให้ปากคำในฐานะพยาน
ซึ่งต้องดูหลักฐานประกอบว่ามีพฤติการหรือพฤติกรรมส่วนใดที่เข้าข่ายความผิดเช่นเดียวกับตำรวจนายอื่นหรือไม่
แต่หากพบความผิดพนักงานสอบสวนจะตั้งข้อหาแต่ระบุไว้ในสำนวนว่าท่านเสียชีวิตแล้วครับ
คุณผู้ชมเราเห็นข่าวนี้มาตลอดนะแล้วก็บิ๊กโจ๊กเนี่ยก็คือทำคดีนี้มาตลอด
แต่เอ๊ะบิ๊กโจ๊กเจอตอเหรอทำไมผบตรถึงย้ายโอนสำนวนมาให้ส่วนกลางให้กองปราบในการดูแล
เกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลเกี่ยวกับอะไรตำรวจอีก
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะเมื่อวานวันอาทิตย์

พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็มาประชุมมาสรุปสำนวนการติดตามความคืบหน้าทางคดีนั่นแหละ
โจ๊กยอมรับนะคะว่าเนี่ยเป็นการแถลงข่าวสรุปความคืบหน้าคดีครั้งสุดท้าย
เพราะว่าผบตรก็คือพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
สั่งโอนสำนวนการสอบไปให้กองปราบทั้งหมด
แล้วบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าการโอนคดีไปที่กองปราบ

เพราะว่าผมเป็นรองพบตรก็รับผิดชอบงานสืบสวน

กำกับดูแลงานสืบสวนปราบปรามทั่วประเทศ
แล้วการโอนสำนวนโอนคดีไปให้หน่วยงานกลาง
ก็เป็นการพิจารณาจากผู้บังคับบัญชา
เจอตอหรือเปล่าคะตอนที่มากำกับคดีนี้ค่ะ ในเรื่องการโอนสำนวนเนี่ยนะครับนะเป็นเรื่องท่านผบตรสั่งให้โอนนะครับ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้ ในเรื่องการโอนสำนวนเนี่ยก็เป็นคำสั่งของท่านผบตรนะครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็สื่อก็ต้องเรียนถามท่านผบตร.
เขาว่าโอนเพราะอะไรนะเออนะครับนะ
แต่ว่าเมื่อพบตรท่านสั่งมาแล้วก็ต้องดำเนินการไปตามนั้นนะครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มีที่สืบสวนช่วย
ในการขยายผลทั้งในส่วนตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ในส่วนช่วยสืบสวนตรนะครับนะ นะครับ แม่

สื่อก็ต้องเรียนถามท่านผบตรนะว่าโอนเพราะอะไร
นี่ท่านรองโจ๊กบอกเองเลยใช่
เอายังไงล่ะเนี่ยมัน จะมีอะไรนอกเหนือจากนี้ไหม อา อื
พี่ว่ามีใช่ไหม มีเดี๋ยวคุยกัน
ซึ่งการทำคดีนี้มันยังแยกเป็นสองส่วนค่ะก็คือหนึ่งคดีฆาตกรรมสารวัตรสิว
อันนี้มีผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องหมดเจ็ดคน
แล้วก็สองคือคดีการกระทำความผิดของตำรวจ
ฝากขังไปแล้วหกนายแล้วก็อยู่ระหว่างการพิจารณาแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
แต่ทีนี้การบูรณาการระหว่างเจ็ดหน่วยงานเพื่อเอาผิดส่วนอื่น
ของกำนันนกเนี่ยโอ้ยเขาบูรณาการกันหลายหน่วยงาน
สตงใช่ไหมกรมบัญชีกลาง สรรพากรปปชปปงปปทตอนที่ไปตรวจค้นน่ะ
ทีนี้คือเขาบอกว่าก็เหมือนเดิมเลย

พร้อมกับคณะทำงานของตำรวจภูทรภาคเจ็ดเหมือนเดิม
ทีนี้ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ
พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชท่านก็เปิดเผยนะ
บอกว่าวิเคราะห์จากพยานหลักฐานที่มีถือว่าแน่นหนา
แล้วก็บ่งชี้ได้ว่ากำนันนกเป็นผู้สั่งการเป็นผู้บงการ
ให้นายหน่องยิงสารวัสสิวแล้วก็ประกอบประกอบกับพยานแวดล้อมทั้งหมดด้วย
ที่มาของปืนพฤติกรรมการทำลายหลักฐานเจตนาของผู้ก่อเหตุ
ถึงมูลเหตุแรงจูงใจทั้งหมดที่พูดไปเนี่ย
เป็นองค์ประกอบสำคัญนะคะสำหรับความผิดฐานสั่งฆ่า
แล้วถามว่าโทษสูงสุดคืออะไรคือประหารชีวิตค่ะ
อย่าลืมนะอย่าลืมครับอย่าลืมว่าจุดใหญ่ใจความคือ
จะแก้ปัญหาสวยสติ๊กเกอร์นะ สวยทางหลวงอย่าลืม
ค่ะ ผมฝากเอาไว้ตรงนี้ก็อย่าลืมก็แล้วกัน
แล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าท่านผบตรท่านจะมาชี้แจง นะเออ
หรือให้เหตุผลกับสื่อมวลชนหรือเปล่าก็ น่าตั้งคำถามอยู่เหมือนกัน ค่ะ